มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

ล่าสุดเห็นบอกว่าไปเมืองกาญมา
เจอเหตุการณ์จังอีกแล้ว เมื่อเดือน

คือเราไปไปนอนคือมันมันเสร็จงาน

เสร็จแล้วเราก็ดูในนี้มันมีตรงไหนน่านอนบ้าง
ก็ดูอ่าที่นี่น่าน่านอนจังเลยเป็นรีสอร์ทแบบว่านอนในน้ำอะ
อยากได้ฟิลนี้จังเลยแล้วก็ไปนอน อยากจะพักผ่อน
อยากจะพักผ่อนแล้วได้ยินเสียงน้ำ ซาซามี ความสุขมาก เออเออเออเอออืม
เราก็ นอนกลางคืนก็โอเคเอาซื้อซื้อที่ซื้อที่ห้าบาทขอนอนก่อนนะเรารู้ว่ามีอะไรแน่

นงพายน้ำมันมีอยู่แล้วล่ะคุณในความรู้สึกของ
เอาไว้ที่ไหนโยนลงน้ำหรือยังไงห้าบาท ตรง
ตรงหมอนที่เรานอน แล้วก็ขยับเตียงวางไว้ที่หมอนเลย

ที่ของใครไม่รู้แต่วันนี้ซื้อนะก็อยากนอนสบายอย่ามากวนกันนะ อะไรเงี้ยอืม
โอเคก็หลับสบาย หลับสบายหลับสบายมากอืม

ถึงเวลากลับเนี่ยเราหนักบ่าตลอดเวลา
พี่ไฮเห็นพวกนี้พี่ไฮจะมีอาการหนักบ่าทุกครั้ง
ข้างขวาเนี่ยมันจะหนักตั้งแต่แกนหูนะแกนสมองลงไปเนี่ย

มันปวดเลยอย่างนี้ มันปวดปวดแล้วจะอาเจียน
แล้วก็กลับมาเราก็เออขนลุกตลอดเลยว่าต้องมีอะไรแน่ๆเลย
เราก็ขับรถถึงเมืองกาญพอถึงเมืองกาญ
รถเยอะมากกว่านั้นเราก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่ง
เป็นชุดยูนิฟอร์มของโรงงาน นั่งยืนคนเดียว
นางยืนตัวแข็งยืนแบบ ยืนแปลกๆ
เราก็ชะโงกมองกระจกบนของพี่มาร
พี่มันขับรถมองเอ้าไม่เห็นพี่มันพี่มันหันสิ
ห่างพี่มาประมาณสักสองช่วงตัวรถเนี่ย
ไม่เห็นว่าหันไปก็ไม่เจอแล้ว ไม่เจอแล้ว ไม่เจอแล้ว
ถ้าจะข้ามถนนรถเยอะแยะข้ามไงอะ
ไม่แน่ เป็นวิญญาณ เป็นวิญญาณ แล้วยังไง
คือมันมันมันสัมผัสได้โดยที่เราขนลุก
แล้วก็ขับไปอีกสักพักถึงประมาณบ้านโป่ง
ตรงบ้านโป่งก็รถเยอะมากเพราะมันวันอาทิตย์ตัวคนกลับใช่ไหม

เราก็เจออีกรถก็เยอะแล้ววิ่งกันแบบว่าไปกันอย่างเงี้ย
แล้วมอทรงมอไซค์เต็มไปหมดแป้นป้านแป้นป้านเต็มไปหมด
แล้วเราก็เห็นมีลุงอยู่คนหนึ่ง ใส่หมวกแบบใส่หมวกแบบ ก่อสร้างอะ
แล้วก็ใส่เสื้อแบบพับขึ้นมาครึ่งๆรู้สึกเสื้อจะขาดขาดด้วยกางเกง กางเกงเหนือเข่า อืม
แล้วก็เดินเดินเดินเดินแล้วก็รถไม่มีบีบแต่สักคัน
ซึ่งแบบผ่านไปได้ไงวะรถเต็มไป หมดลุง ผ่านได้ไง อืมอืมอืม
แล้วรถทำไมไม่ บีบแตรเดิน เดินอยู่บนถนนเนี่ยเหรอ
เดินพอข้ามถนนพอข้ามเอ้าเท้าเขาไม่ติดพื้นหรอกเขาเดินเงี้ย เดินเหมือนลอยอะ

ทำไมนี่คือเพิ่งนี่คือเมื่อล่าสุดที่เพิ่งเจอใช่ไหม

แล้วตอนแรกบอกว่าไม่เห็นแล้วทำไมถึงกลับมาเห็นอย่างนี้อีกอะ มันเห็นเป็นอย่างนี้
มันเห็นเป็นอย่างนี้มันไม่เห็นเป็นแบบว่าอะไรแปลกพิษดาร

ไม่เห็นแล้วเราจะเห็นเป็นคนแบบนี้
แสดงว่าตอนเด็กในอายุช่วงหนึ่งของพี่
พี่ก็จะเห็นแบบนึง ตอนเริ่มเป็นสาวขึ้นมาหน่อย อืม

เอาเราลองเริ่มไล่ตั้งแต่เด็กก่อน

เห็นเป็นลักษณะอะไรเนี่ยพิสดารแบบนี้

อย่างกองทัพเห็น เจ้าที่ อย่างกองทัพอย่าง
เจ้าที่ แล้วอะไร มาคุยกันเลย

ใช่แล้วมีญาติคนหนึ่งที่โดนเขาเรียกว่าผีกิน
เป็นหลานของพ่อซึ่งคนนี้ป่วยนานมาก
งานบวชพี่ชายกินข้าวหมดเป็นหม้อ
แล้วตัวเขาดำเกลียมแล้วตาโปน

ซึ่งต่างจังหวัดเนี่ยเขาใช้เนี่ยค่ะใช้ใช้เตาเตาถ่านอะ
แล้วลินน้ำข้าวคุณหนุ่มคงไม่รู้จักมั้ง ไม่รู้จัก

แย่ลูกตาถลนออกมา
ตอนนั้นเราอายุสิบสองแล้วนะสิบสองสิบสามถึงหุงข้าวได้แล้วอะ
ทิ้งหม้อข้าวกระจายหมดเลยค่ะคุณค่ะคือเราตกใจ

คือเรียกว่าอันนั้นเห็นแบบเหมือนกับถึงตัวกันอย่างนี้

อยากหลับมากเวลาช่วงเวลา

เดี๋ยวต้องเจอ
บุญไงสังเกตไหมแม่ตักบาตรทุกวัน ตักบาตรทุกวันแล้วก็เจอวัดแล้วก็ต้องไปทำบุญแล้วก็ตรวจน้ำอะไรต่อมีอะไร นางตักบาตรทุกวัน

ก็เลยเคยถามพระอาจารย์ที่ท่านมีสื่ออะไรพวกนี้

คือเหมือนกับว่าเหมือนคนเขาจะไปขอความช่วยเหลือใครสักคน
คนจนจะไปขอข้าวใครกินสักคน

เขาก็ต้องไปขอเหมือนเราเหมือนกัน
ดวงวิญญาณเขารู้ว่าคนนี้ สื่อให้เขาได้

มีคนบอกว่าพี่มีตาที่สามหรือเปล่า

พี่ฮายเนี่ยเป็นคนที่มีตาที่สาม
สังเกตดีว่าเขาบอกว่าจุดจักระของเราเนี่ย

นี่แหละคือตาที่สามของ หนูเกือบจะไปออกแล้วนะตอน

เราก็เลย คงเห็นเปิดพวกนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้

คุณเหนื่อยล้าเลยอะแบบว่าเรามีความรู้สึกว่า
เราเห็นพวกนี้แต่อะไรอีกวันน่ะไม่อยากตื่นเลย

เขาก็จะมารับ เขารับแล้วเขาก็ไป

เวลาพี่ตรวจน้ำมันมันมีความรู้สึกว่ามันมี

มันเหมือนมีใครอยู่ข้างเราไปหมดอะ

มารับบุญเรา เมื่อต้นปีที่ผ่านมาบ้านของพี่ฮายเนี่ย
มีการจัดงานเฉลิมฉลอง
ปีใหม่เลี้ยงปีใหม่ซึ่งเด็กเขาเขารู้ว่า

พี่หายไปเที่ยวกลับมาพอกลับมาวันที่เก้า

แต่ในวันนั้นมีพี่คนสนิท

มาแล้วก็มาเล่าเรื่องผีให้ฟัง

ไม่ไม่ไม่เล่าไม่เล่าแต่นางมานี่มาแล้ว

ขนลุกตั้งแต่เท้ายันหัว

คือสี่ปีเราไม่ได้เจอกันเลย

อีพี่มารเอานึกใจพี่มารเอามาเนี่ย

พยายามลืมนะจับของขวัญอ่าคนนี้นะเนี่ยพี่ไอ้ก็พยายามบิ้วแต่ว่ามันจะอ้วกตลอดเวลา

มันอาจจะอาเจียนเนี่ยมันแกนเนี่ยแกนสมองตรงเนี้ยมันหนักมากเลยนะพี่หนุ่ม
ถ้าใครไม่เป็นไม่รู้หรอกมันเหมือนอะไรมันดึงเราอยู่อย่างเงี้ยดึงอย่างเงี้ย
ดึงเส้นอะแล้วเส้นมันตึงแล้วมันปวดอะมันจะอาเจียนอะ
ทุกคนก็กลับประมาณเที่ยงคืนกว่าทุกคนก็แยกย้าย
ผู้ชายกระเทยเป็นเป็นแบบนี้ค่ะก็ นางก็เล่านางก็บอกนี่
อาภาเออนางเอกชื่อโซบี เขาเล่นเป็นบทผี
เป็นบทผีต้องต้องมัดตาสังแล้วก็นอนในโรง
แล้วอีพี่มารแกบอกว่า จู่น้องก็ล้มตึง

แล้วก็ตาเนี่ยเวลามองพี่มารเนี่ย

ทำใจดีๆไว้นางนึกว่าเป็นลมนางก็ประสานแล้วลูกตามองกันน่ะอืม
แล้วลูกตาดำไหลมารวมกันนะแล้วตาขาวไหลรวมจนแทบไม่เห็นลูกตาดำอะ ของใคร
ของโซบีอะ เออเขาบอกวิญญาณไปสิงนาง ไม่ใช่โซบีจะเอาเข้าไปเขามีบุญเยอะมากอยากไปอยู่กับเขาอยากเอาเขามาอยู่ด้วยเลยโซบีเนี่ยนะ แล้วบอกไม่ใช่โซบีไม่ใช่โซบีอยากเอาโซบีไปอยู่ด้วย
บอกอ้าวเป็นใครเนี่ยนางก็ทิ้งลงไปนึกขึ้นได้เอาร่างเราช้อนขึ้นมาอีก เออนางก็บอกว่าไม่ได้นี่เป็นใครเนี่ยนางก็ดุนะตอนแรกนางก็รู้ว่าสุวีท่องไว้อ่านโมตัสสะภะคะวะโตนางก็บอกให้ท่องไว้นึกถึงคุณพ่อคุณแม่ไว้นึกถึงพ่อแม่พี่น้อง เออ
อะไรนึกถึงให้หมดบุญกุศลที่เราทำมานึกถึงอีนี่มันก็ไม่เอาจะเอาไปอะเออพูดแบบแง้วแง้วแง้วอย่างเงี้ย เรื่อง
แล้วนางก็บอกว่าไม่ได้นะจะเอาเข้าไปอย่างนี้ไม่ได้
เอานี่อะไรทุกคนก็คืออีพี่มารบอก
คนที่มาลุมมาหายไปหมดเลยเพราะรู้ว่าผีเข้าปั๊บ
ในกองถ่ายโกยเถอะโยม
โอ้นางก็สั่งคนนั้นนั่นนี่นู่นไปที่ไหนมีโบสถ์ตรงไหนตรงนี้
แถวนี้มีบทที่ไหนมั่งมามาช่วยเอาน้องไป
ก็เอาไปโบสถ์แล้วก็ไปท่องนิมนต์พระมาสวดอยู่ในโบสถ์
นางท่องนำพระค่ะ หมายถึงโจบีเนี่ยเหรอ
เออนางก็ท่องแบบนั้นพระพระก็เลยบอกโอเคจบแล้วล่ะ
นางอยู่ใกล้วัดไงนางดวงวิญญาณคงได้ยินเสียงพระสวดบ่อยๆ
เออนางก็สวดนำเลยทีนี้ก็ทำยังไงอ้าวตรงนี้ก็ยังช่วยไม่ได้
มีใครอยู่คนไม่รู้บอกให้ไปที่ที่ตำหนักตรงนี้ ไปตำหนักตรงนี้ก็โอเคก็ผ่าน
แล้วแล้วโซบีหันไปนะเขากวักมือเรียกอีกแล้วพี่มันก็จับนะไม่ต้องไปมอง
หมายถึงโซบีบอกว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นเด็กใช่ไหมฮะ เป็น
เป็นเขาบอกว่าเป็นพยาบาลไม่ไม่เด็กค่ะไม่เด็ก
เป็นพยาบาลแล้วก็เสียชีวิตแล้วก็ไม่มีใครมาเชิญวิญญาณเข้าไป
ไม่มีใครทำบุญทำอะไร มาเข้าโซบีจะเอาโซ มาเข้าโซบีเจ้า
แล้วโซบีหลุดออกมาได้ยังไง หลุดออกมาได้ไงก็เนี่ย
พอไปหาตำหนักอะไรเนี่ยแล้วก็แล้วก็หายหายแต่นางมองไปแล้วนางก็เห็นตลอด

มือเรียกพอหันไปอีกฝั่งนึงก็อยู่ข้างรถอีกแล้ว

ก็นางเล่าตอนตีสองอะมาเล่าไง มาเล่าเราก็เลยมีความรู้สึกว่าแล้วแหละอีพี่มาร เออ
ก็เลยบอกรู้ไหมพี่มารตั้งแต่พี่มารมาเนอะกูทรมานมาก

ก็ ก็เลยบอกว่าเอา ชื่อ นามสกุลจำได้ไหมว่าวิญญาณอันนั้นน่ะชื่ออะไร อย่าบอกว่าเขาตาม มานะ
เขาบอกว่าเป็นพยาบาลก็เลยบอกเออเอาชื่อมา

พี่ไอก็เลยตักบาทตอนเช้าพี่ไอก็ ทำให้เขาไป

อุทิศก็ยังไม่ค่อยดีนะมันมีความรู้สึกว่ามันก็ยัง คลุมเครืออยู่คลุมเครืออยู่ดีเป็นช่วงๆเดี๋ยวมาอีกแล้ว ก็ยังหนักอยู่
เราก็เลยเอ๊ะ พระอาจารย์เคยบอกว่าถ้าสัมสัมภเวสีพวกนี้ เขาอดอยาก
อดอยากมากที่มันไม่มีใครทำบุญให้เขา
เราก็เลยทำข้าวแกงหวานคาวอาหารทำใส่กระทง
เราไปตั้งที่ทางสามแพ่งให้กับสัมภเวสีหรือดวงวิญญาณต่างๆมามากินแล้วก็รับไป
พี่ไอก็ทำพอไหว้เสร็จปั๊บทางสามแพ่งพี่ไอก็จะต้องไปไหว้สารพระภูมิ
นี่เป็นกิจวัตรประจำวันของเราไหว้ศาลก็มีมีลูกน้องอยู่คนหนึ่งที่ทำตรงนี้ทำให้
แล้วก็ไปไหว้สารเสร็จปั๊บกลับมาเขาบอกห้ามหันไปมอง ห้ามหันไปมองที่เราไหว้อยู่
เราไม่มองอยู่แล้วแต่ถามชื่อต้อยต้อยไปเมื่อกี้หันเมื่อตอนแรกยังไม่ได้ถามก็กลับบ้านปกติ
แล้วหลานน่ะประมาณห้าเดือนห้าเดือนที่เขาเกิดอยู่ข้างบน น้องของน้องแอปอะเออแล้วนางร้องว่ะ อืม
พอเราก้าวเข้าบ้านปั๊บร้องไม่หยุด ร้องอยู่นั่นน่ะร้องแบบเป็นครึ่งชั่วโมงอะ
แล้วก็ลงมาน้าน้าไปไหนมาวันนี้แม่นางก็ถามบอกอ๋อไปถ่ายละครมา
เรากลับมาประมาณสองทุ่มเราไหว้ตรงนั้นประมาณสี่ทุ่ม
บอกเนี่ยตั้งแต่น้าเดินเข้าบ้านมาเนี่ยไอ้ตัวเล็กร้องไม่หยุดเลย
ใช่กูได้ยินแหกปากร้องไม่หยุด ก็บอกว่านางปวดท้องหรือเปล่า
บอกไม่ปวดหรอกถ้าถ้าเด็กปวดท้องเนี่ยอาการมันจะรู้ว่าคนเลี้ยงลูก
มือเท้ามันจะหงิก แต่นี่มันไม่เป็นเราก็เลยเอามามามาอุ้มมา อืม
แล้วก็เอาไปเข้าห้องพอมองหน้าเรายิ่ง ตกใจ
เด็กตกใจเด็กตกใจแล้วร้องอะ เราก็เลยโทรไปหาพระอาจารย์ที่ลาว
ท่านเก่งเรื่องพวกนี้เวลาเรามีสิ่งแบบนี้เราจะปรึกษาท่าน
อยู่ที่ลาวเหรอ อยู่ที่ลาวค่ะอยู่ที่เวียงจันทร์เลยค่ะ
ก็เลยโทรไปมีไลน์ท่านไง ก็โทรไปถามโทรทางไลน์
บอกพระอาจารย์ค่ะตอนนี้มันมีเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้
ท่านบอกว่าไปทำอะไรมา อ๋อเมื่อกี้หนูเอา อาหารไปไหว้ที่ทางสามแพ
ไปไหว้สัมภเวสี ใช่แล้วไปไหว้มันทำไมเขาว่าอย่างนี้
ไหว้แล้วใครหันไปมองหรือเปล่า ถ้าหันไปมองเขาจะตามเรากลับมาเลย
เอออีต้อยบอกหนูเหลือไปมองนิดนึง
ต้อยนี่ก็คือคนที่ตามเราที่ที่อยู่เนี่ยเขาบอกมันก็เกาะหลังเราเข้าบ้านเลย
มันก็จะมาอยู่กับเราสิ ก็ทำยังไงอะ แล้วทำยังไง